เกษตรกรเลี้ยงสุกรในพื้นที่จังหวัดตากนะคะตอนนี้ทางจังหวัดออกคำสั่งมานะคะ
ย้ำว่าห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์โดยเฉพาะสุกร แล้วก็หมูป่า ทำไมคะ
มันมีโรคระบาดค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโรคระบาดในหมูเหรอคะ
ตายกันยกคอกเลยนะคะคำว่าห้ามเคลื่อนย้ายเนี่ย
ห้ามเคลื่อนย้ายหนึ่งเดือนนับจากนี้ไปเพราะกลัวว่าอะ
ถ้าหนึ่งตัวเป็นและเคลื่อนย้ายไปจังหวัดใกล้เคียง
เอาเอาโรคไปติดเขาสิ รอบด้านแล้วมันถ้าไปเรื่อย ไปกันใหญ่เลยทีนี้
มันก็จะติดกันไปเรื่อยนะคะย้ำนะคะห้ามเคลื่อนย้ายหนึ่งเดือน
หลังจากนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสุกรหมูป่าหรือซากสัตว์อื่น
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์หมูตายยกคอกค่ะ
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดตากลงพื้นที่หมู่บ้านผาลาด
ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดไปฉีดยาฆ่าเชื้อ
ทำลายสุกรภายในคอกเลี้ยง ซึ่งสงสัยว่าป่วยด้วยโรคระบาดนะคะ
ชนิดโรคระบบทางเดินหายใจและระบบสืบพันธุ์
พี อาร์ อาร์ เอส เขาใช้คำว่าเป็นโรค เพิร์ส นะคะ
และนำศพสุกรที่ป่วยล้มตายไปฝังกลบอย่างมิดชิด
นางวันนากะล้อมอายุห้าสิบปีค่ะเกษตรกรเล่าว่า
ก็เลี้ยงหมูเนี่ยเลี้ยงไว้แล้วมันก็มาติดโรคระบาด
ตอนแรกติดห้าตัวตนก็เลยไปแจ้งประสุทธิ์อำเภอแม่สอด
มาตรวจสอบฉีดยาไปแล้วนะรอบหนึ่งเจาะเลือดผลออกมา
เจอนี่แหละค่ะเป็นโรคเพอร์สนะคะก็เลยฉีดยาทำลายสุกรในคอกทั้งหมดเลย
มันมีความจำเป็น สามสิบเอ็ด ตัวคือตายหมดเลย แล้วก็ต้องเอาซากไปฝังไกลๆฝังลึกๆ

โดยตัวเองได้รับเงินชดเชยจากประสุทธิ์ทั้งหมด หกหมื่น บาทนะคะ
นายสุชาติบุญมากประสุทธิ์อำเภอแม่สอดค่ะ
บอกว่าโรคนี้มันเป็นเชื้อไวรัสที่ระบาดจากสัตว์สู่สัตว์สุกรสู่สุกรไม่ระบาดสู่คน
บางคนได้ยินแบบอุ๊ยโรคระบาดจากสัตว์มันจะมาเข้าคนอีกไหมล่ะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเคยเจอที่เป็นแบบโรคระบาดจากสัตว์สู่คนแล้วมันจะร้ายแรงมาก
เนี่ยล่าสุดนี่ไงคะโควิดนี่ไงคะเขาก็กลัวเนี่ยนะคะ
เอาย้ำแบบนี้นะคะจากสัตว์สู่สัตว์นะคะ
หลังเกิดการระบาดในแม่สอดออกประกาศเป็นเขตโรคติดต่อห้ามเคลื่อนย้ายสุกรหมูป่าและซากสัตว์หนึ่งเดือน
ในทุกตำบลแม่กุขออภัยนะคะในทุกหมู่บ้านของตำบลแม่กุพร้อมฉีดยาฆ่าเชื้อค่ะ
ฝากเตือนชาวบ้านหากพบสุกรป่วยตายต้องรีบแจ้งกำนันก็ได้ผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ห้ามเคลื่อนย้ายนะคะย้ำนะคะสุกรหมูป่าหรือซากสัตว์ในรัศมีห้ากิโลเมตรเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
ถ้าเจอมันมีอาการป่วยหรือถ้าเจอปุ๊บมันล้มตายสภาพแบบเมื่อสักครู่นี้แจ้งเจ้าหน้าที่เลย